ตอนนี้ปัดรีบมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาตามหาสามผู้ประกาศของช่องเรานะคะ
จะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันนะคะ
เขามาเข้ากองซิทคอมบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มค่ะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าวันนี้จะมีแต่เสียงหัวเราะนะคะ
ว่าแต่พวกเขาอยู่ไหนกัน ตามมาเลยค่ะ โปรดกรุณาแฮชแท็กแฮชแท็กคอตึงโพธาราม เป็นไงคะ เออลุงคะ
พี่เจี๊ยบคะวันนี้มีแขกรับเชิญ พิเศษ พี่มองไม่เห็นเลยนะแพร
แขกรับเชิญ พี่มินค่ะ น้องมิ้น
สวัสดีค่ะวันนี้กันไงกันหรอ

ตื่นเต้นไหมคะวันนี้มีผู้ประกาศสาวเข้ามา

เออเดี๋ยวเราจะไปดูในฉากกันนะคะ
ว่าแบบ จะโบ๊ะบะอะไรยังไงใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบคะ ดูว่า

ตอนนี้ว่าเดือดหรือยังเพราะนักแสดงจะต้องลงไปจุ่ม
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะจับคนอ่านข่าวอ่านนู่นอ่านนี่มามามามาเล่นตลกอะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่ตลกจะไปเล่นกับเขา
ก็ไม่รู้ว่าจะชอบอะไรหรือไม่ชอบ
เอองานนี้สนุกแน่นอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวรออีกสองท่านใช่ไหมคะ เออ

และตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปหา พี่ชนะกับพี่ใบตองตาเอ เมื่อกี้พี่มิ้นทำอันยังไงคะมือเปียก มือเปียกเออมันไง

เขาชมเรานะว่าเราแบบเล่นมุกในรายการโบ๊ะบะมากอะไรเงี้ยพี่ตองแบบ โอ้ยเขา

ชนะเนี่ยเขาเขาเป็นเหมือนเป็นนักพากย์

เอาแล้

หนึ่งเอาหมดเลย ถึงโป๊ะ

จะบอกว่ามือพี่อาร์มเมื่อกี้ที่แตะเย็น ยิ้ม
มือเย็นมาก

คนนะครับ

หมุนครบสามรอบแล้วขึ้นบวชพร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่ากำลังซ้อมคิวกันอยู่

โอ้โห งานนี้พี่มิ้นหนักใจพอสมควรนะคะ

จากผู้ประกาศอ่านข่าวแบบเป็นทางการมากๆ
มี คำผวน คำผวน ลองดูค่ะ หนึ่ง โต๊ะสองโต๊ะสองโต๊ะสอง ตึงโต๊ะ ผวนเนี่ยได้ไหมครับ เออ โต๊ะหนึ่ง อะ อันนี้มันผวนตรงไหน

ก็เป็นคิวของพี่ใบตองนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังซ้อม

ตรงตรงตรงนี้เสียงมันเข้า บอกว่า

ตามไปด้วยใช่ไหมคะ อ่าต้องดูเขานะอ่า ชัยชนะเหมือนเริ่มคุ้นชิน เริ่มคุ้นเคย ใช่ต้องดู สุดยอดเลยทางนี้ต้องเล่นอย่างนี้ คุณผู้ชมคะบอกแล้วว่าตอนนี้คือแบบสนุกสนานแล้วก็เฮฮาแบบ มันแบบ อย่าลืม

ช่องไทยรัฐทีวี เปิดไทยรัฐทีวีแช่ไว้เลย
ฮาไม่จำกัดจัดเต็ม
นะครับ ทางไทยรัฐทีวี